ท่านผู้ชมครับมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับครอบครัวหนึ่งที่จังหวัดบุรีลำ
ผู้สื่อข่าวของเราได้รับการร้องเรียนร้องขอความเป็นธรรมมา
เพราะอยากให้คนที่ก่อเหตุเนี่ยออกมารับผิดชอบหน่อย
ครอบครัวนี้มีกันห้าชีวิต
มีคนที่เป็นภรรยาและเป็นแม่ในครอบครัวเพียงคนเดียวที่ปกติดี
ที่เหลือเป็นออทิสติกทั้งหมด พ่อแล้วก็ลูกสาวอีกสามคน
ซ้ำร้ายกว่านั้นคือลูกสาวสองคนในบ้านถูกข่มขืน
แล้วไม่รับผิดชอบ

เราลงพื้นที่ไปนะครับหลังจากได้รับการร้องเรียนนะครับ
บ้านนี้อยู่ที่ตำบลสนามชัยอำเภอสตึกจังหวัดบุรีลำ
ครอบครัวนี้ ได้รับความเดือดร้อน
เพราะคนในบ้านถูกข่มขืนอยากให้ผู้ก่อเหตุออกมารับผิดชอบ
บ้านหลังนี้นะครับทุกผู้ชมครับเป็นบ้านเพลิงสังกษีแบบเนี้ยนะฮะ
อยู่ท้ายหมู่บ้านนะสมาชิกในครอบครัวมีห้าคน

พ่ออายุห้าสิบสี่เป็นออทิสติก คนเป็นแม่อายุห้าสิบเอ็ดเป็นหนึ่งเดียวของบ้านที่ปกติ
ลูกสาวคนโตอายุยี่สิบหกลูกสาวคนกลางอายุยี่สิบห้าและลูกสาวคนเล็กอายุสิบแปด เป็นออทิสติก
เหมือนกันหมดเลยเหมือนกับพ่อเลยนะฮะในบ้านไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรทั้งสิ้นนะครับ
ความเดือดร้อนคืออย่างนี้ครับคนที่เป็นแม่นะฮะ เป็นหญิงสาววัยห้าสิบเอ็ดปี บอกว่าเมื่อสิบสี่เมษายน
ปีสองห้าหกสองเธอพาลูกสาวคนโตไปช่วยงานบวชในหมู่บ้านแห่งหนึ่งเป็นญาติห่างกัน
จากนั้นมีชาวบ้านมาบอกว่าเนี่ย คนที่เป็นนาค คนที่กำลังจะบวช เป็นพ่อนาคอยู่เนี่ย
พาลูกสาวเธอเนี่ยไปท่อระบายน้ำข้างทางลูกสาวคนโตอายุยี่สิบหกครึ่งออทิสติก
เธอก็ไปตามนะฮะ พบว่าไปถึงเนี่ยอ้าว ถูกข่มขืนไปแล้ว เธอก็เลยพาลูกสาว อืม
ไปหาตำรวจ ไปตรวจภายในที่โรงพยาบาลสตึก แต่ตอนนั้นเนี่ย ปรากฏว่าค่าตรวจเนี่ย
บาท ยังไม่มีใบส่งตัวจากทางสถานีตำรวจด้วย เธอไม่มีเงินค่ะ
มีเงินติดตัวแค่หนึ่งร้อยบาท ไม่มีเงินค่าตรวจก็ต้องพาลูกกลับบ้าน
แล้วก็มีการไปเจรจากับครอบครัวผู้ก่อเหตุในงานบวชนั่นแหละ
เดี๋ยวชดใช้เงินให้เจ็ดพันบาท แล้วสัญญาว่าหลังศึกจะออกมารับผิดชอบจะแต่งงานให้
นี่หลังศึกออกมาเนี่ยสามเดือนกว่าแล้วไม่สนใจอะไรเลยคดีก็หมดอายุความไปแล้ว ค่ะ
ต่อมาสี่กรกฎาคมสองห้าหกสามครับท่านผู้ชมครับลูกสาวคนกลางของบ้านนะ
ไปเยี่ยมญาติต่างหมู่บ้านแล้วถูกโอ้โห นี่ผู้ชายอายุเจ็ดสิบสามปีอะ
รุ่นตาเท่าแล้วอะอยู่ต่างหมู่บ้านกัน ล่อลวงไปข่มขืน
แล้วพอจับได้เนี่ยก่อเหตุไปแล้วเนี่ยจ่ายเงินค่าปิดปากมาให้หนึ่งร้อยบาท
ลูกสาวกลับมาเล่าให้แม่ฟัง แม่พาไปแจ้งความที่สพสตึก
ตำรวจพาไปตรวจร่างกายแจ้งข้อหาดำเนินคดีตำรวจส่งฟ้องนะฮะ
สารไต่สวนคดีสองมิถุนายนหกสี่ นี่เองเมื่อวานนี้ นะฮะ ค่ะ
ปรากฏว่า ศาลท่านบอกให้ไปเจรจากัน เบื้องต้นเนี่ยผู้ก่อเหตุเนี่ย
จะชดใช้ค่าเสียหายให้แต่กลับปฏิเสธแล้วหนีไปอยู่กับลูกสาวที่กรุงเทพ
เพื่อหนีความรับผิดชอบ ทั้งทั้งที่ศาลท่านอุตส่าห์ให้เจรจาแล้วท่านปราณีให้เจรจาแล้วค่ะ
ตอนนี้ครอบครัวเดือดร้อนหนักมากนะครับสภาพความเป็นอยู่สภาพจิตใจของลูกสาวของคนในบ้านเนี่ย
โอ้โหเดือดร้อนหนักมากแล้วก่อนจะไปศาลตามนัดนะที่ศาลท่านนัดเจรจากันสองมิถุนายนเมื่อวานนี้เนี่ย
ครอบครัวนี้ต้องไปกู้เงินนอกระบบมา สองพัน บาทนะฮะ เพื่อเป็นค่ารถไปศาล ลูกสาว
นี่ครับทุกผู้ชมครับนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับครอบครัวนี้นะครับ
ตอนนี้ทางนางสมทรงแสนดีที่เป็นอบตในหมู่บ้านเนี่ยได้เข้ามาดูแลช่วยเหลือในเบื้องต้นแล้ว
บอกว่าครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่น่าสงสารมากคนที่เป็นแม่คือคนเดียวที่อาการปกติ
ออกไปทำงานรับจ้างหาเลี้ยงครอบครัวเพียงคนเดียวเพราะว่าสามีก็ออทิสติกลูกสาวสามคนก็ป่วยออทิสติกหมด
มีรายได้ก็คือเบี้ยคนพิการของลูกสามคนเดือนหนึ่งก็คือสองพันกว่าบาท
แต่สามีเขาเนี่ยเขาไม่มีบัตรคนพิการก็เลยไม่มีอะไร เคราะห์ซ้ำกรรมสัตว์ลูกสองคนถูกข่มขืน
แล้วคนที่ข่มขืนไม่รับผิดชอบอีก ก็เลยออกมาร้องเรียนขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชนว่า โอ้โห
อยากจะให้คนที่ก่อเหตุเนี่ยมารับผิดชอบหน่อย คนหนึ่งก็ ไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น ค่ะ
อีกคนนึงเนี่ยเป็นตาเท่าวัยเจ็ดสิบสามก็หนีไปเลย นะเอาคนที่ก่อเหตุเอาไว้ถ้ามันไม่ได้เป็นแบบนี้
ตามที่เขาร้องเรียนขอความเป็นธรรมมาเนี่ยคุณก็ต้องออกมา ออกมาบอกว่าอ๋อไม่ใช่นะมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้หรือว่ายังไงก็ต้องออกมานะฮะ นะคะ นะคะ
แต่เรื่องนี้ทีมข่าวของเราจะตามต่อให้นะคะเพราะว่าทางครอบครัวนี้บอกว่าช่วยหน่อยเถอะอยากขอความเป็นธรรมกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ครับ